คุณผู้ชมครับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้มาเริ่มติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึกซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี

จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมามีผู้ชายคนนึงเนี่ยเอาปืนไปยิงครับภายในหมู่บ้านที่ชื่อว่ากรุงเพชรวิลล่าคุณผู้ชม

ซึ่งเหตุการณ์นี้จนถึงตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว

แต่รายงานเบื้องต้นอาจจะมีสับสนอยู่บ้าง
เพราะว่ามีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบเหตุการณ์ล่าสุด
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
มาดูว่าเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไร
กับคุณอภิชาติพวงน้อยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ครับ ค่ะ คุณอภิชาติช่วยประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสองเกิดอะไรขึ้นคะ
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะครับ

เป็นผู้ชายที่อาศัยอยู่ใน หมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่า
ซึ่งเป็นเป็นหมู่บ้านขนาดกลางกลางครับ
มีประมาณสักสองสามร้อยหลังคาเรือนนะฮะ ก็ ครับ
เกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วใช้อาวุธปืนยิงออกมานะครับ
เบื้องต้นเนี่ยมีผู้ประสบเหตุที่ถูกยิงเนี่ย
เป็นพนักงานไรเดอร์แกร็บหนึ่งคนนะฮะแล้วก็เป็นชาวบ้านอีกหนึ่งคน
ถูกยิงขณะนี้ก็ยังยังนอนอยู่ที่บริเวณหน้าถนนหน้าบ้านนะครับ
ช่วงจังหวะหลังเกิดเหตุได้สักพักหนึ่งเนี่ย
ทางนายกอบตต้นมะม่วงซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันนะฮะเขาก็ขับรถผ่านมาพอดีก็เข้าไประงับเหตุฮะ
ก็ถูกยิงใส่อีกหนึ่งครั้งนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บกระสุนถูกที่บริเวณ ใต้กรามซ้ายนะครับ ด้าน ข้าง ค่ะ
แล้วก็มีผู้นำส่งโรงพยาบาลทันนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว เบื้องต้นเนี่ย

ก็คือเป็นอดีตทหารพรานนะครับ อายุประมาณ สามสิบ ปีนะฮะ
อ่าเอ่อวันนี้เนี่ยเขาเคยถูกจับแล้วต้องคดีอ่า
ข่มขู่นะครับมีอาวุธปืนทำร้ายร่างกายนะครับ
แล้วก็เคยมีประวัติเรื่องของการใช้ยาเสพติดนะครับ
วันนี้เนี่ยคือเป็นวันที่เขาจะต้องขึ้นศาลพอดีนะฮะ ค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดอาการเครียดนะฮะแล้วก็ก่อเหตุกับ ตอนนี้เนี่ย
ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับนำโดยท่านพลตำรวจตรีปิติ
นฤพิชัย ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ก็นำกำลังเจ้าที่ตำรวจเนี่ยประมาณสัก เท่าที่เห็น
ประมาณสักหกสิบนายฮะทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรด้วย
แล้วก็ทั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษด้วยเนี่ยกำลังปิดล้อมพื้นที่อยู่ ค่ะ
นะครับ เนื่องจากผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่บริเวณชั้นสองของบ้านบ้าน
เป็นบ้านสองชั้นนะฮะอยู่ในชั้นสองของบ้านเนี่ย
แล้วก็ ช่วงเมื่อประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ

แต่ว่าโชคดีที่ไม่ไม่ไม่ถูกไฟนะครับ ค่ะ ค่ะ
ในในบ้านหลังนั้นเป็นบ้านเขาเองหรือเปล่าคะ

เป็นบ้านเขาเองฮะอาศัยอยู่กับคุณแม่นะสองคน
แต่ขณะเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ออกไป ทำงานด้านนอกฮะ

ตอนนี้ตำรวจมีการประสานญาติหรือว่าคุณแม่เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อม
กับเหตุการณ์นี้กับลูกชายที่คุ้มครั่งอยู่ไหมฮะ
ก็มีการประสานทางคุณแม่เข้ามานะใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยโฟนเข้าไปนะครับ
แล้วก็มีการประสานทางเพื่อนสนิท นะฮะเข้ามาพูดพยายามพูดเกลี้ยกล่อมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่มีการตอบรับเลยนะครับ
ตอนนี้จากภาพที่เราได้มาเนี่ยเหมือนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจปิดล้อมอยู่หน้าบ้านแล้ว
ทีนี้ในตัวของคนเจ็บทั้งหมดที่โดนยิงเนี่ยมีการนำออกจากพื้นที่ไปส่งโรงพยาบาลได้หรือยังครับ
แล้วก็เห็นมีรายงานเบื้องต้นว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยอันนี้ยืนยันไหมครับ
มีสองรายนะฮะที่ยังยังนอนอยู่บริเวณกลางถนนใกล้ๆกับบ้านที่เกิดเหตุนะฮะคือ
ยังไม่สามารถที่จะนำออกมาได้เนื่องจากว่าเมื่อกดที่ตำรวจจะเข้าไปก็จะมีการการยิงออกมานะครับ
ก็ คือมีสามรายได้รับบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะคะครับ

ตรงที่เกิดเหตุยังไม่สามารถนำออกจากพื้นที่ได้
ขอย้ำอีกทีหนึ่งในบ้านตอนนี้ไม่มีใครอยู่

ใช่ครับขณะนี้ในบ้านมีผู้ก่อเหตุคนเดียวฮะ
ค่ะแล้วดูจากสภาพบ้าน
คือเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์ติดติดติดกัน
ผู้คนแถวนั้นหรือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้มีการ กักพื้นที่อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ขณะนี้เจ้าที่มีการกำลังกักพื้นที่นะครับ
ไม่ให้คนเข้าคนออกแล้วก็พยายามจะจะติดต่อบ้านที่อยู่ข้างนะครับ
ท่านอยู่ด้านในเนี่ยก็ให้ให้ ปิดบ้านให้มิดชิดนะฮะ
ที่เคลื่อนย้ายออกมาได้เนี่ยก็พยายามจะเคลื่อนย้ายออกมาครับ
ขณะนี้เป็นพื้นที่ปิดหมดแล้ว
ครับคือตอนนี้เราเห็นภาพจากภาพโดรนมุมสูงเนี่ยนะฮะ
มีคนเจ็บนอนอยู่หน้าบ้านทีนี้มีการประสานรถกู้ภัย
รถพยาบาลมาพร้อมสแตนบายในการเอาคนเจ็บออกไป ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้มีรถพยาบาลมาพร้อมนะครับ
มีรถพยาบาลของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็มีเจ้าที่ของ อ่ามูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเนี่ย
ก็ระดมกำลังกันมาอยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุแล้วฮะ

ถ้าเกิด แผนแรกที่เท่าที่ฟังเท่าที่ท่านผู้การ มีการ
วางแผนคือจะไปเอาคนเจ็บที่นอนคือว่าประมาณว่าเป็นคนเจ็บก่อนนะฮะ
ที่นอนอยู่กลางถนนสองคนเนี่ยออกมาให้ได้ก่อน นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังยัง ครับค่ะ
ยังไม่สามารถจะเข้าไปได้นะฮะ ครับ อ๋อด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเขาอยู่ด้านชั้นสองด้วย
ถ้าไปก็คืออาจจะสามารถที่จะเห็นแล้วก็ยิงลงมาได้ใช่ไหมฮะ ครับก็มีการระดมจากเรื่องของยุทโธปกรณ์มี
มีเจ้าที่เน้นให้เจ้าที่ใส่ เสื้อเกราะนะฮะแล้วก็มีโล่กำบัง นะครับมีหมวกกันกระสุนมาพร้อมนะฮะ
แต่ว่าก็อย่างที่ว่านะครับคือผู้ก่อเหตุอยู่บริเวณชั้นสองซึ่งมันเป็นมุมยิงที่สามารถจะยิงเจาะลงมาได้นะฮะ
ก็ต้องมีการระมัดระวังเป็นพิเศษครับ เพราะว่าท่านเองก็คงยังไม่อยากให้มีการสูญเสียเพิ่มขึ้น ครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะคุณอภิชาติค่ะ

ครับสาเหตุเบื้องต้นก็ความเครียดนะฮะ
ใช่ค่ะเราก็ยังเกาะติดสถานการณ์นี้อยู่นะคะคือผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเป็นผู้ที่ถูกจับกุมคดียาเสพติด
แล้ววันนี้เป็นวันที่เขาจะต้องไปขึ้นศาลก็คาดว่าน่าจะเกิดอาการเครียดแล้วก็ก่อเหตุจากความคุ้มคลั่งขึ้น
ตอนนี้อยู่ในบ้านของเขาคนเดียวนะคะไม่มีใครอยู่ในนั้นแต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสองคนถูกยิง
ซึ่งยังไม่สามารถที่จะนำออกจากพื้นที่ได้นะคะ
ใช่ครับถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วรับชมข่าวของเราอยู่นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้อยากจะให้รีบออกมาก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้เจ้าที่กำลังพยายามที่จะระงับเหตุอยู่นะ
ขอแจ้งพิกัดอีกนิดนึงหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่าถ้าตามรายงานก็คือเหตุเกิดที่ซอยสี่นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นอย่างไรจะรายงานให้ทราบเป็นระยะกับเหตุการณ์นี้นะครับ